ข่าวนี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับพี่น้ำแข็ง
แล้วก็โปรดิวเซอร์หนุ่มรัสเซียของเรา

อยากให้นักเรียนชายเรียกครูว่าแม่
แต่นักเรียนบอกผมมีแม่คนเดียว
มันจะมีเหตุผลนี้เหตุผลเดียว

มันจะมีเหตุผลนี้เหตุผลเดียวเหรอ

ถ้าเกิดจะมองให้ปกติมันก็ปกตินะ

ช่างแต่งหน้าเขาก็จะเรียกกันเองว่าแม่อย่างงู้น

หรือว่าถ้าน้องเขาจะเรียกใครว่าแม่เนี่ย
ต้องเป็นความสมัครใจของน้องเขาไหม

ผู้ปกครองของน้องผู้ชายคนนี้

บอกว่าสาเหตุที่หลานตัวเอง
โดนครูตบหน้าเพราะครูไม่พอใจ

แต่หลานตอบกลับไปว่าผมมีแม่คนเดียว

แต่ครูก็ยังตอบว่าตบหน้าซ้ำไปครั้งที่๒
ครับ แล้วสักพักมีครูหนุ่มเข้ามาจับแยก อืม
ผู้ปกครองเด็กก็ใบ้พิกัดนะว่า

เป็นไวรัลเลยคุณผู้ชมคนไปคอมเมนต์กันเดือด
จี้ให้ต้นสังกัดลงโทษครูรายนี้
เพราะมองว่าเป็นการกระทำที่รุนแรง
แล้วมองว่าสาเหตุที่ตบก็โอ้โหไร้สาไร้สาระเหลือเกิน
เช่นเดียวกับคุณวิโรธลักษณะอดิษรครับ
สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลทางขวานี่ เออ
ก็ให้ความเห็นถึงเหตุการณ์ด้วยว่า

ครูใช้ความรุนแรงตบเด็กแบบนี้ไม่ได้ครับ
จากคลิปเนี่ยแม้ว่าเด็กจะพนมมือแล้ว

ถือว่าครูมีเจตนาทำร้ายเด็ก
ไม่สามารถอ้างเหตุบันดาลโทสะได้

ไม่สมควรเป็นครูอีกต่อไปและต้องถูกดำเนินคดีอา
ด้วยครับคุณ วิโรจน์ ลักขณาอดิศรให้ความเห็นไว้คุณผู้ชมเดี๋ยวรอก่อนรอให้คุณครูที่ปรากฏในคลิปนี้แล้วก็โรงเรียนต้นสังกัดออกมาชี้แจงนะครับว่าดำเนินการอย่างไรนะฮะค่ะ ค่ะ